เป็นการทำร้ายร่างกายสองรุ่มหนึ่งแล้วก็ทางฝั่งคนเจ็บ
เขาบอกว่าเขาไปแจ้งความกับตำรวจเรียบร้อยแล้วขนาดแจ้งความแล้ว
ฝั่งที่ก่อเหตุยังมาข่มขู่เขาเลยเขาก็เลยอยากจะให้ทางนักข่าวตามเรื่องให้หน่อย
แจ้งความเอาไว้เรียบร้อยที่สภ.ลำหินเดี๋ยวลองไปดูเหตุการณ์นี้นะคะ
ผมแป๊บนึงพี่มีค่อยคุยกันพี่เดี๋ยวเขามีอะไร
ผมโหพี่โหผมพูด

ผม มันไม่ได้ว่ะ
มันใช่มันไม่ได้เรื่องแบบเนี้ย ไม่มีวงเล็บ ไม่มีวงเล็บ พี่ช่วยผมด้วยพี่ อะไร ได้มาช่วย พอแล้วพี่พอ
นี่แหละค่ะที่ทางเพจเอามาโพสต์เอาไว้
ก็เพราะว่ารุ่นพี่ของผู้ชายที่ถูกทำร้ายในคลิป

ว่าช่วยตามความคืบหน้าทางคดีให้หน่อย
แจ้งความไปเรียบร้อยแล้วแต่กังวลใจกลัวคดีจะไม่คืบ
แล้วก็ตามคลิปภาพเนี่ยค่ะสองรุ่มหนึ่ง

เหมือนกับว่าในมือถืออาวุธคล้ายมีดอยู่ด้วยนะคะ
ทางเพจก็เลยบอกว่าการใช้ความรุนแรง
มันไม่ได้ช่วยให้อะไรดีขึ้นเลย
มีแต่เสียกับเสียมีแต่คดีความ
ฝากสพลำหินพิจารณาทำคดีนี้อย่างเป็นธรรมด้วย
ทีมข่าวก็เลยติดต่อไปที่รุ่นพี่ของผู้ชายที่ถูกทำร้ายตามคลิปนี้
เขาเล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นสิบตุลาคมที่ผ่านมา
ผู้ก่อเหตุขอใช้เป็นตัวย่อก็แล้วกันนะคะคุณผู้ชม
ผู้ก่อเหตุคือนายยอยักษ์ กับนายลอลิง ซึ่งเป็นเพื่อนกัน
นายยอยักษ์เข้าใจว่าแฟนเก่าของนายยอยักษ์เนี่ย
คบกับรุ่นน้องของเขาหลังจากที่เลิกรากันไป
ทั้งทั้งที่รุ่นน้องของเขาไม่ได้คบด้วย
แล้วอยู่ดีมาทำร้ายรุ่นน้องเขาเลย

เขาก็เลยบอกว่าทำไมไม่คุยกันดีไม่ถามกันดี
ไม่ใช่มาใช้ความรุนแรงแบบนี้
ส่วนคลิปที่เห็นเพื่อนของรุ่นน้อง
อยู่ในเหตุการณ์เป็นคนถ่ายนะคะ
คือผู้ชายที่ก่อเหตุสองคนบังคับให้ถ่ายคลิป

เป็นรูปภาพบาดแผลส่งให้กับตำรวจสพลำหินเรียบร้อยแล้ว
ตำรวจไปเจอในยอยักษ์ที่บ้าน
แต่นายยอยักษ์คนนี้ไม่สลดเลย

บอกหมายจับมาบ้านเสียค่าปรับอีกแล้ว
เหมือนแบบสบาย
ล่าสุดแม่ของรุ่นน้องที่ถูกทำร้ายก็กังวลใจ

เพราะว่าอีกฝ่ายนึงส่งข้อความมาขู่
ทีนี้ค่ะขู่เนี่ยไม่ได้ขู่แค่รุ่นน้องที่ถูกทำร้ายในคลิปนะ
ขู่ตัวรุ่นพี่คนนี้ด้วยที่เอาคลิปไปร้องทางเพจให้ช่วย
ขู่ทุกคนในครอบครัวของคนที่ถูกทำร้ายเลย
เพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นข่าวแล้วไงทางเพจก็เอาไปลงโอ้โหยิ่งลงยิ่งคูครับ
จากการพูดคุยกับรุ่นน้องรุ่นพี่คนนี้บอกว่า
รุ่นน้องที่โดนทำร้ายในคลิปเขายืนยันนะ
ไม่ได้ไปคบกับแฟนเก่าของนายยอยักษ์จริง

มีคนไปบอกนายยอยักษ์นายยอยักษ์เชื่อเลยเข้าใจผิดเลย

ทางฝั่งผู้เสียหายเขาบอกว่ามันเกินกว่าเหตุจริง
ตอนที่ผมไปรับคือน้องมันหลบอยู่ในป่าแล้วครับ

และล่าสุดเมื่อวานหลังจากลงคลิปไปทางโน้น
ในก็ส่งข้อความมาทำนองว่า
มึงออกสื่อมึงอยากดังเหรอ
มึงจะแก้หรือว่ายังไงที่ไม่จบอะไรอย่างนี้

แล้วทางแม่เขาเห็นข้อความแม่เขาไม่สบายใจ
ผมก็เลยตัดสินใจจะเดินเรื่องให้น้อง
ก็เลยแบบว่าตามกฎหมายก็จะเดินให้น้องมัน
เรื่องของคดีความเราแจ้งตำรวจแล้ว

คือทางฝั่งผู้ก่อเหตุเนี่ยค่ะ ส่งข้อความไป หลังจากเกิดเรื่องนะคะ เ หมือน กับทักไปอะ ใช่ค่ะ มันเป็นการรุมด้วยไงคะแล้วก็ เสียงแบบเสียงการทำร้ายเสียงมันดังเลยเนาะทั้งตบหัวทั้งอะไรทั้งแบบ ครับ โอ้โหแต่ ในคลิปคือในคลิปมันโหดมากนะ ใช่ไหมเออ แล้วอีกคนเหมือนกับ ถือมีดดาบหรือถืออะไร อยู่ด้วยเลยใช่ไหม เนี่ย ใช่ใช่ใช่ ที่บอกไปเมื่อสักครู่ว่าเหมือนคนหนึ่งถือมีดค่ะ ก็คนที่ก่อเหตุส่งข้อความไปทางฝั่งผู้เสียหายอะนะ บอกว่าจะเอายังไงออกสื่อ โอ้โห ครับ
อยากดังหรือไง มาเคลียร์กันให้จบต้องการอะไรอะไร feel ประมาณแบบเนี้ยอารมณ์ประมาณนี้ค่ะ เขาไม่ได้อยากดังแล้วฮะเพราะว่า ภาพที่ออกไปก็คือเขาถูกทำร้ายเขาจะมาอยากดังแบบนี้ทำไมค่ะนี่ไงเห็นไหม ข้อความเรื่องของเราจะเอายังไงจะออกสื่ออยากดังหรือยังไง เขาต้องการความเป็นธรรมด้านกฎหมายด้านคดีใช่ไหม ว่าคนผิด ต้องถูกลงโทษอะใช่ไหมใช่ ค่ะ เพราะว่าเขาก็กังวลใจตราบใดที่คนที่ก่อเหตุยังไม่ถูกดำเนินคดียังไม่ติดคุกหรืออะไรแบบ
เขาก็อยู่ด้วยความหวาดระแวงว่าจะมาทำร้ายเขาอีกเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ ก็เนี่ยยังไล่ส่งข้อความมาหาเขาอยู่อะไม่ได้หวาดกลัวอะไรเลยถ้าคุณคุณอยากจบคุณก็ไปหาตำรวจใช่ไหม แล้วก็บอกว่าอะผมมาสารภาพยอมรับผิดอะไรก็ว่ากันไป ค่ะ ก็ฝากตำรวจช่วยดูให้นะคะ โอ้โห แล้วเขาไม่ได้เกี่ยวข้องด้วยนะ เขาบอกเขาเปล่าไม่ได้ไปคบกับแฟนเก่าคุณเลย อืม หรือต่อถ้าคบแล้วยังไง อ่าก็คุณเลิกไปแล้วก็แฟนเก่าแล้วยังไงคุณจะไล่ตามเอาอย่างนี้สมมุติถ้าแฟนเก่าคุณไปมีแฟนอีกแล้วคุณยังไง ก็คงจะ